ช่วงนี้กรุงเทพมหานครก็มีฝนตกแล้วเขาบอกว่าฝนจะมากขึ้นเรื่อยนะครับ

ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ออกไปดูแล้วก็พยายามจะอุดรูรั่วแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ท่านบอกว่าเอ้ย พวกเราหมายถึง ข้าราชการกทมนะ
นี่ครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับลงเรือที่ท่าเรือสี่พระยา
ไปตรวจแนวเขื่อนกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับตั้งแต่เขตบางบางรักยาวไปถึงนู่นถนนพระรามสามนู่นขออภัยสะพานพระรามสามนู่น
ซึ่งขณะนี้จริงกรุงเทพมหานครมีแนวเขื่อนกันน้ำรวมแปดสิบแปดกิโลเมตร
แต่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาทำไมครับ
ท่านบอกยังเหลือจุดฟันหล่ออยู่นะครับ
ก็ตรงจุดฟันหล่อเหล่านี้ซึ่งมีถึงยี่สิบสามจุดนะ

บางจุดที่มันเป็นฟันหล่ออยู่
มันก็ตรงกับบ้านพักอาศัย
จากที่เหมือนจะเป็นปัญหาเล็กน้อยเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เยอะ
เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่น้ำมันทะลักเข้าไป

ฉะนั้นจุดฟันหล่อหลายจุดต้องระวังนะประมาทไม่ได้เลย
ต้องเตรียมพร้อมรับน้ำที่อาจจะทะลักเข้าไปได้
ด้วยการเตรียมกระสอบทรายเป็นแนวกั้น
อย่างน้อยก็ชะลอมันนะครับเอาไว้ให้พร้อมเลย

คุณชัดชาติบอกว่าน้ำขึ้นไม่สูงก็จริง
แต่จุดฟันหล่อเป็นพื้นที่ต่ำ
น้ำจึงสามารถทะลักเข้าไปได้

โดยเฉพาะช่วงน้ำทะเลหนุนน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ

คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าปีนี้หรือทุกปีเนี่ย
ช่วงนี้พอน้ำเหนือลงมาใช่ไหม
น้ำทะเลก็ขึ้นมันยันกันดิ
พอมันท่วมคราวนี้มันก็ลงช้านะฮะ

หิว คุณชัชชาติหิวครับ
นอกจากจะไลฟ์ทำงานทำงานทำงาน
คุณชัชชาติก็มักจะไปตรงไหนร้านไหนอร่อย
แกรู้จักร้านอร่อยทั่วหมดเลยนะ ใช่
กลืนน้ำลายก่อน ขนมจีนไหหลำ โกลุ่น
ผมก็ชอบผมกินแบบเนื้อ
ผมชอบตรงน้ำกะปิมันไอ้ขนมจีนไหลำเนี่ย

นี่ครับอยู่ย่านมหานพอยู่ข้างสารวการกรทมเสาชิงช้า
แนะนำร้านอาหารนะครับคุณชาติชาติออกตัวก่อนเลยว่า
ก็ยังไม่เคยมากินหรอกนะ
อร่อยไม่อร่อยอย่าเพิ่งด่ากันเขา แนะนำ มาดอม เอาแสดง ว่า
ร้านนี้มันใกล้ที่ทำงานท่านเลยนี่
ใช่แล้วท่านเป็นขนมจีนไหลำแบบเอ็กซ์ตรีม

ซี่โครงหมูก็ใส่ หมูตุ๋นก็ใส่ครับ
คากิก็ใส่ หัวไชเท้าก็เอา โอ้โห
เอ็กซ์ตรีมรวมมาในชามเดียวกันครับ

อธิบายหน่อย
ไหหลำค่ะ อันนี้เป็นซี่โครงหมู

หมูตุ๋นตุ๋นเรานิ่มมาก
แล้วก็มีคากิแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็
เมื่อเช้าวิ่งไปตรงไหน

หมูกรอบหนูทอดเองเลยนะคะ

อร่อยสิหนูเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาเลยนะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วโอ้โหกินหมดไหมเนี่ย

หมูกรอบ ให้ชิมอย่างนี้อย่างละหน่อย ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้

เฮ้ย อาจารย์บอกที่เสิร์ฟมา

ออกอีกเพิ่มขึ้นอีกหลายกิโลเมตรเลย
เอาไหนพูดถึงเรื่องวิ่งแล้วใช่ไหมโอ้โหตอนนี้ครับ ท่านชัชชาติลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครแล้วน่าจะถูกใจ
นักวิ่งนักออกกำลังกาย ว่า นี่มีคนแซวนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมพี่ แซวว่าที่ขยายเวลาเพื่อตัวเองหรือเปล่า อ๋อไม่
ไม่ หรอก ค่ะ ค่ะไม่ ท่านมอง ในภาพ รวม แล้วตอนนี้แบบว่าสถานการณ์โควิดก็นะคนรู้จัก ป้องกันตัวเองแล้วจะได้ไปวิ่ง เช้าๆครับ เออ
สวนสาธารณะสามแห่งครับที่ไหนบ้างสวนลุมพินีสวนจตุจักรแล้วก็อุทยานเบญจสิริ
เปิดตีสี่ครึ่งครับถึงสี่ทุ่ม จากเดิมเนี่ยปิดสามทุ่มเพิ่มให้อีกหนึ่งชั่วโมง ครับ
ปิดสี่ทุ่มให้คนมาออกกำลังกายกันได้สะดวกขึ้นเริ่มหนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไป
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะพอเปิดแบบนี้คือเจ้าหน้าที่รอปภที่เคยทำงานเขาก็ต้องทำงานอยู่นะครับ
ยังไงก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยกันด้วยแล้วกัน
มีสวนลุมจตุจักรแล้วก็สวนเบนนะครับ
ทำงานทำงานทำงานวิ่งวิ่งวิ่ง กินกินกิน เฮ้ยร้านเนี่ยได้โปรโมทไปในตัวเลยนะ อ่า ครับ ใช่